วันนี้เราเริ่มต้นข่าวเย็นไทยรัฐกันด้วย
เรื่องของควายสองแม่ลูกค่ะควายแม่ลูกอ่อนนะคะ

แล้วปรากฏว่ามีรถมาบีบแตรก็ตกใจเสียงรถนะคะ
วิ่งตะเลิศเปิดเปลืองเลยค่ะทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ
วิ่งชนิดที่ว่าข้ามอำเภอไปกว่า ยี่สิบ กิโลค่ะคุณผู้ชม
ไปเลยนะคะเนี่ยแม่ควายไปลูกควายวิ่งตามด้วยค่ะ

คือเป็นควายแม่ลูกอ่อนที่เขาเลี้ยงเอาไว้นะคะ
ริมถนนนะคะก็ไปด้วยกันเลย
นี่เป็นภาพเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะ
ซึ่งเจ้าของควายสองแม่ลูกเนี่ยนะคะ

ขอความช่วยเหลือไปที่ผู้นำชุมชนบอกช่วยหน่อยเถอะ

เนี่ยค่ะตัวแม่นำตัวลูกวิ่งตามนะคะ

เอ่อไล่มันตามมาใน
ที่มันวิ่งไปเนี่ยค่ะมันไปตามหมู่บ้าน
แล้วก็ไล่ทำร้ายผู้คนไปตลอดทางด้วยนะคะ

ในพื้นที่หมู่หกบ้านคลองศรีนวลที่อำเภอเมือง
คือวิ่งไกลนะวิ่งจากอำเภอคลองขลุง

เจ้าของก็ขอร้องขอช่วยจับทีนะคะ
ก็ไปแจ้งนะคะทางฝ่ายปกครองและประสุทธิ์กำแพงเพชร
ลงพื้นที่มาช่วยเลยค่ะนี่คืออุปกรณ์นะคะ
เพราะอะไรเพราะว่ามันวิ่งหนีเข้าไปในป่าอ้อย

มองไม่เห็นควายแม่ลูกอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ก็ต้องเอาโดรนมาช่วยบินหาค่ะ

ก็ใช้โดรนบินค้นหาจนพบตัว
เจอแล้ว ตอนที่เจอเนี่ยกำลังจะย่องเข้าไปยิงยาสลบ
ปรากฏว่าควายตัวแม่มันรู้ตัวค่ะ
มันก็เลยพาลูกเนี่ยวิ่งหนีออกนอกป่าอ้อย
ลัดทุ่งนาไปตามถนนเข้าหมู่บ้านไปอีก
ก็เลยต้องช่วยกันต้อนต้อนให้มันกลับมาในป่าอ้อย
เพราะว่ากลัวเดี๋ยวไปเจอคนแล้วจะทำร้ายคน
นะคะเพราะว่าควายก็ตกใจด้วยนะคะ
เจ้าของเขาเล่าบอกซื้อสองแม่ลูกนี้
มาจากอำเภอพานกระต่ายในราคาเหมานะ
พอดีเลี้ยงเอาไว้เพิ่งจะเอามาเข้าฝูง
ปรากฏว่ารถขับผ่านแล้วบีบแตร่ใส่ฝูงควาย
ก็เลยทำให้แม่ตกใจนะคะวิ่งตะเลิศออกจากบ้านของตัวเองค่ะ
จากอำเภอคลองขุงวิ่งมาถึงจุดที่
เขากำลังตามตัวอยู่เนี่ยค่ะอำเภอเมือง ยี่สิบ กิโลด้วยกันค่ะ
จะจูงไปเล่นไปเล่นน้ำจะลงน้ำหน้าบ้านแล้วครับ
ทีนี้รถนมที่ส่งนมตามโรงเรียนวิ่งมา
พวกโครงรถมันดังกุ้งกุ้งกุ้งกุ้งมาบีบแต่อีก
คือเห็นควายแล้วก็บีบแต่ให้อย่างนี้ครับ มันวิ่งตะเลิศมาเลย
ผมก็มาตามรอย เขาหาไม่เจอครับ ผมก็หาไม่เจอ มันมัน
ผมก็เลยตัดสินใจวิ่งมาดูทางนี้คือว่าผมนึกว่า
บ้านมันอยู่ผางกระถางผางกระต่ายมันก็ต้องมาแถวทิศเนี่ย

วิ่งมาเจออยู่ตามทางมีน้องอีกคนที่มาด้วยกัน
มันก็เลี้ยงควายเป็นอยู่ครับ ไปคว้าสายสะพายมันไล่ควิดกันในนา
อืมฟัดกันแน่นานเลยพี่ ดูครับ เนี่ยค่ะ
ถ่ายภาพข่าวก็เหนื่อยนะคะเพราะดูนะคะมันยังวิ่งไม่หยุดเลยเนี่ย
ตั้งแต่ภาพที่เราได้มาเนี่ยค่ะคือมันตะเลิศไปเลยอะนะคะ
แล้ววิ่งยี่สิบกว่ากิโลลูกเนี่ยอายุสองเดือนก็วิ่งตามแม่
เจ้าของควายเนี่ยเขายอมรับเลยเขาบอกว่าเขาก็ไม่พร้อมที่จะเลี้ยงอะนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยเมื่อวานไล่จับกันจนมืดค่ำยังจับไม่ได้
จะจับได้เมื่อตอนสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมานี่เองค่ะโอ้โหข้ามวันเลยนะคะ
เจ้าของเองบอกว่าเพิ่งจะหัดเลี้ยงควายได้ไม่นานก็ไม่เข้าใจธรรมชาติของควายนะคะ
จับได้แล้วก็จะนำไปขายต่อให้คนอื่นที่พร้อมเลี้ยงมากกว่านี้ค่ะ
อันนี้ก็ต้องต้องตรวจสอบจริงเวลาจะเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนนะคะ
ต้องทำความเข้าใจพฤติกรรมของมันแต่